มีเรื่องของเหตุหึงหวงนะคะเป็นอุทาหรณ์อีกแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา
แต่เราก็ตามความคืบหน้าให้มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปคบหากับหญิงสาว

แต่ไปมาเกิดเรื่องของความหึงหวงกันเกิดขึ้น

แล้วตัวคนก่อเหตุเนี่ยเคยมีประวัติด้วยนะ
เคยต้องคดีพยายามฆ่า ติดคุกมาแล้วเจ็ดปี ครับ
พ้นโทษออกมาเนี่ยเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็มาก่อเหตุเนี่ยยิงคนที่ตัวเองคบหาด้วยอะ

เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำแปดธันวาคม
หลังเกิดเหตุพันธุ์ตำรวจโทอรุณจันพูล
รองผู้กำกับการสอบสวนสพขนอม

เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
อยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลท้องเนียน
อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
พบผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่
คืออยู่แบบนี้แล้วก็ฝนตกลงมากลางสายฝนนะคะ
พอตรวจสอบที่ศพของผู้เสียชีวิต

ผู้ตายชื่อว่านางสาวพัฒระนรีมณีกูล
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดพิจิตร
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ยิงเข้าที่หลังทะลุหน้าอกนะคะแผลหนึ่ง

ในที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่สามปลอก

ตำรวจสืบจนรู้ค่ะว่าคนก่อเหตุเป็นใคร
คนก่อเหตุชื่อว่านายปฐมพงศ์พรมเดชอายุยี่สิบเก้าปี

ผู้ตายเป็นพนักงานร้านนวดแผนโบราณที่นี่มาหลายเดือนแล้ว
ก่อนที่จะมารู้จักกับในแบงค์คนก่อเหตุ

แต่สุดท้ายเนี่ยโอ้โหเพิ่งมารู้ข่าวว่าเพื่อนสาวมาถูกยิงเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ

วันเกิดเหตุใน เหตุในแบงค์กำลังจะขับรถพาผู้ตายไปส่งที่ร้านนวด
ขณะทั้งคู่กำลังเดินไปขึ้นรถ
จู่มีโทรศัพท์เข้ามาที่มือถือของผู้ตาย
ผู้ตายก็รับสาย แล้วก็วางสายไป
จังหวะนั้นในแบงค์ก็เกิดความหึงหวงขึ้นมา
คิดว่าเป็นผู้ชายคนอื่นโทรมาหา
ก็เลยเค้นถามจากผู้ตายว่าใครโทรมา
ผู้ตายตอบกลับไปว่าเป็นญาติโทรมาจากพิจิตร

แล้วก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยปันใจแอบคบชายอื่น
แล้วทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินขึ้นไปนั่งบนรถยนต์
ส่วนเจ้าของบ้านเขาก็ปิดประตูบ้านเข้านอนตามปกติ
แต่ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น

ก่อนจะเห็นในแบงค์ผลักร่างของผู้ตายที่ถูกยิงลงมาจากรถ

เขาก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ ก็เราไปเล่นนี่ ถึงกับก็ยังเล่นเดี๋ยวถ้าฟังผมข้างในบ้าน

พันธุ์ตำรวจเอกเทียนบานทิพย์ผู้กำกับการสพขนอม
จากการสอบสวนก็คาดว่าชนวนเหตุมาจากเรื่องชู้สาวและความหึงหวงเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าตัวในแบงค์กับผู้ตายคบหากันมานานแล้ว
แบงค์อาจจะเกิดความระแวงว่าผู้ตายไปมีชายอื่น
ทำให้เกิดความหึงหวงจนทะเลาะกัน
มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงแล้วก็มาก่อเหตุนี้
ตอนนี้สืบทราบแล้วว่าในแบงค์
เนี่ยหลบหนีไปกบดานในพื้นที่จังหวัดสุราธานี
เบื้องต้นสั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวน
เร่งติดตามจับกลุ่มตัวในแบงค์มาดำเนินคดี
ส่วนศพของผู้ตายทางญาติที่จังหวัดพิจิตร
มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วค่ะ

ต้องมาเสียชีวิตเพราะว่าเรื่องหึงหวงอะไรอย่างนี้นะครับ